แล้วก็องค์กรพัฒนาเอกชนด้านต่อต้าน

บุกเข้าไปจับสถานบริการสองแห่ง
ย่านสะพานควายที่ลักลอบนำเด็ก
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ
เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์
โดยเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ นายนะครับนำกำลังบุกเข้าตรวจค้น
ย่านสะพานควายหลังได้รับแจ้งนะครับว่า
สถานบริการทั้งสองแห่งลักลอบนำหญิงต่างด้าวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

ด้วยการนำมาเต้นโชว์ลามกอนาจารย์และค้าประเวณี
ซึ่งเข้าข่ายเป็นการกระทำผิดฐานค้ามนุษย์
จากการตรวจสอบเพราะว่าสถานบริการทั้งสองแห่งกระทำผิดกฎหมายจริง
และหญิงชาวไทยอายุ สิบเจ็ด ปีค้าประเวณีให้กับผู้มาใช้บริการ
ส่วนที่ร้านฮาเลมมีหญิงต่างด้าวสัญชาติพม่า
อายุ สิบเจ็ด ปีค้าประเวณีให้ผู้มาใช้บริการเช่นกัน
นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบกรมการปกครอง
กล่าวนะครับว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมการปกครอง
และกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ส่วนที่กำลังกันเข้าตรวจสอบข้อมูล
หลังได้รับการประสานจากองค์กรพัฒนาเอกชนด้านต่อต้านการค้ามนุษย์
ให้ตรวจสอบสารบริการทั้งสองแห่ง
เมืองต้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีในข้อหาเป็นธุระจัดหา
ให้มีการค้าประเวณีและค้ามนุษย์กับเจ้าของผู้ดูแลและพนักงานเชียร์แขกทั้งสองร้าน

สั่งปิดสถานบริการทั้งสองแห่ง

ตามคำสั่งของหัวหน้าคอสชต่อไปครับ